คุณคะไปต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่า
นี่คุณอันเขาท้องไปแล้วนะคะไม่ใช่คุณอันท้องนะ

ภรรยาของคุณอ่านเขาท้องไปแล้วนะคะ
เพื่อนหลายคนในวงการก็แต่งงานก็มีลูกกันไปแล้วนะคะก็เลย
แต่ว่าเพื่อนของคนนี้นะคุณเอมมี่มรกฏค่ะ

ก็เลยมาถามคุณเอมมี่ว่าเมื่อไหร่เออเจ้าตัวนะคะ

ซึ่งที่ผ่านมาคุณเอมมี่บอกเลยนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาตัวเธอและสามีทำการบ้านหนักมากค่ะ

ทำเอาเธอเสียน้ำตาไปแล้วก็หลายครั้งเหมือนกัน
แต่เธอบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ
เอมมี่เองนะก็ยังขอสู้ต่อด้วยวิธีธรรมชาติ
เพราะว่าไม่อยากจะมีความคิดนะคะ
ที่มีลูกด้วยการพึ่งวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ค่ะ

เธอก็ค่อยยอมรับในโชคชะตาค่ะ
เต็มที่ค่ะก็ให้เวลาเขาอีกนิดนึงอีกสัก สามสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแทมมี่กับพี่หนุ่มไม่ไม่มีทั้งคู่ไม่มีใครมีปัญหาเลยแต่ว่ามันคงเป็นเรื่อง หลาย factor มี่ก็ไม่รู้ว่าเออ
กันมานานแค่ไหน สิบเดือนแล้วค่ะ

ในเรื่องของเวลาว่า

พมงพม่า
เปรมสินีก็พาไปไหว้นู่นไหว้
มีโอ้โหเยอะมากค่ะ เราก็เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วแต่ฟ้าจะอยากให้เรามีหรือเปล่า ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไร เราก็ทำไม่ทำใจได้ค่ะ โอ้ยดูจากแววตา

อยากจะมีลูกมากนะคะคุณเอมมี่ไปออกรายการ

เพราะว่าเรื่องที่คุณสามีอยากไม่อยากจะมี
ลูกแต่เธอนั้นเนี่ยเองอยากจะมีลูกนะคะแต่ว่า
ล่าสุดนั้นเธอก็ขอใช้เวลาแล้วกันเพราะว่าอยากจะมีพยานรักร่วมกันนั่นเองค่ะคุณ